อีกหนึ่งคนค่ะที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เหมือนกัน
ก็คือนักร้องดังในยุค เก้าสิบ พี่ปราโมทวิเลปนะนะคะ
แต่พี่ปราโมทบอกว่าไม่ท้อเด็ดขาดนะคะ
ตอนนี้เนี่ยผันตัวเองมาช่วยเหลือสังคมโดยการทำงานจิตอาสา
แถมยังปล่อยเพลงวิถีแห่งใจให้กำลังใจแพทย์และพยาบาลด้วยนะคะ

คาดว่าน่าจะตกงานยาวไปถึงสิ้นปี

บางส่วนก็ไปเป็นคนส่งอาหาร
ขับรถส่งของพอมีรายได้ประทังชีวิตไปก่อนค่ะ
แจกสิ่งของให้กับทำชุมชนนะครับชุมชนที่ยังขาดแคลน
โดยคุณตายสายทานนะฮะ แล้วก็ทีมร่วมกตัญญู
เราเห็นใจครับเราอยากทำต่อไปเรื่อย

เป็นเพลงพิเศษสำหรับให้กำลังใจฮีโร่ทุกท่านนะครับ
โดยเฉพาะแพทย์พยาบาลและก็บุคลากรทางการแพทย์

เพราะบางคนเขาก็เลี้ยงพ่อแม่เขาอะไรอย่างนี้

บางคนก็ไปขายของนะครับ

เดี๋ยวรอรอโครงการแป๊บนึงแล้วเราจะแจ้งไป

ว่าเขาจะมีโปรเจกต์หรือว่ามีโครงการอะไร

ตัวเองไปขายของผ่านตัวเองไปส่งของก็มี
แต่ทุกอาชีพเนี่ยมันเป็นอาชีพที่สุจริต
ใช่แล้วค่ะก็เป็นกำลังใจกับพี่ทุกคน
ตอนนี้เราก็ต้องปรับตัวกับทุกสถานการณ์